ไปดูเรื่องราวของน้ำเปลี่ยนนิสัยเปลี่ยนจากสามี
กลายเป็นฆาตกรฆ่าเมียของตัวเองอืม
เงินค่าจ้างมาไปซื้อเหล้าขาวกินจนเมาแล้วก็ภรรยาก็มีปากเสียงกันกับภรรยา
เอามีดปาดคอภรรยาจนตาย

กลายเป็นคนพิการคุณผู้ชมนะครับ
ตำรวจภูทรกลางดงจังหวัดนครราชศรีมาเข้าไปตรวจสอบ
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นที่ห้องเช่าเลขที่เก้า
ในซอยศรีบรรจงข้างวัดปางอโศกนะฮะในอำเภอปากช่องเนี่ยแหละครับ
ก็บนแคร่เนี่ยนะฮะเป็นแคร่ไม้ไผ่หน้าห้องเช่าพบศพนางดวงมะลิพิขุนทศ
อายุห้าสิบสามปีที่คอมีบาดแผลถูกปาดด้วยมีดนะครับจนหลอดลมขาดเสียชีวิต
ไปตรวจสอบในห้องเนี่ยไปเจอบัตรประชาชนของสามีซึ่งเป็นคนฆ่าเธอนี่แหละ
คือนายครู่หรือว่านายสอนศรีสะทุมอายุหกสิบเอ็ดปีแต่หลบหนีออกไปจากห้องพักแล้ว
สอบสวนคนที่อยู่ข้างห้องกันเขาบอกว่าเขาเนี่ยกำลังนอนดูทีวีอยู่
แล้วได้ยินเสียงคนมาเคาะประตูและร้องขอให้ช่วยก็เลยเปิดบานเกร็ดแง้มออกไปดู
เห็นนางดวงมะลิที่อยู่ห้องฝั่งตรงข้ามกันเนี่ยเอามือปิดคอเลือดเต็มคอหมดเลยนะฮะ
ร้องขอให้ช่วย ก็เลยถามว่าเป็นอะไรไปโดนอะไรมาแต่คนเจ็บก็ไม่พูด
ไม่พูดชี้ไปที่ห้องอย่างเดียวจากนั้นคนเจ็บก็นั่งที่แคร่ไม้ไผ่
ตัวเองก็เลยรีบออกไปแล้วก็โทรแจ้งจำรวจสุดท้ายเนี่ยช่วยไม่ทัน
นางดวงมะลิเสียชีวิตก่อนที่กู้ภัยจะมาถึงนะครับทีนี้ผ่านไปสักไม่ถึงชั่วโมง
ตำรวจได้รับแจ้งบอกว่าเนี่ยนะมีคนมีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ย
นอนบนทางรถไฟให้รถไฟวิ่งทับ เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดห่างจากสถานีรถไฟกลางดงสักประมาณหนึ่งกิโล
พอไปถึงอ้าวนี่คือในครู่ คือคนที่ไปปาดคอเมียจนตายแล้วตัวเองก็ไปนอนให้รถไฟทับหวังจะฆ่าตัวตาย
อืมแต่ไม่ตายขาขาดสองข้างกลายเป็นคนพิการ
หน่วยกู้ภัยก็เลยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลไปรักษาอาการนะครับ จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยในครู่ก็ไปทำงานมา
เงินค่าจ้างมาแล้วก็ไปซื้อเหล้าขาวมากินในห้องแล้วก็ไปมีปากเสียงกันกับเมีย
มึนเมาโมโหสุดท้ายเอามีดปาดคอเมียจนตาย
จากนั้นก็อาจจะรู้สึกผิดนะฮะเมาด้วย
นอนบนทางรถไฟให้รถไฟวิ่งทับให้ตาย

บาดเจ็บขาขาดกลายเป็นคนพิการ
สุดท้ายก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
ข้อหาฆ่าคนตายนะครับ